คุณผู้ชมพาไปที่ภูเก็ตนะคะตามสัญญาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และแล้วก็เดินหน้าไม่ถอย
นี่แหละค่ะเป็นการทักทายฝรั่งบางค่าแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่เข้ามาในภูเก็ต แบบไม่ต้อง กักตัว เขารู้เหรอว่าคนที่Welcome to Thailand
เขาไม่รู้พี่ต้นความฮาอยู่ตรงนี้
คือนักข่าวบอกว่าเนี่ยคนเดินไปเนี่ยไม่รู้
นักท่องเที่ยวไม่รู้มีการสะกิดถามกันนะนักท่องเที่ยวตะลุงนี้ใครอะตะลุงนี้ใคร

มันจะเป็นไปได้เหรอว่าก่อนเครื่องจะลงแอร์โฮสเตจเขาจะไม่บอกว่า

คือเขาไม่รู้เมื่อวานคอรมอลงไปยกคอรมอลเลยเอาแบบว่า
เมื่อวานมีกระทู้ถามสดที่สภาสามกระทู้ไม่มีคนมาตอบอะ
เห็นไหมแล้วสุดท้ายค่ะมีเจ้าหน้าที่มายืนดัก
มายืนดักเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วนี่คือนี่คือประยุทธ์จันทร์โอชาอี
นักท่องเที่ยวอ๋ออ๋อเหรอเหรอ กลายเป็นว่า
ขอเซลฟี่กับนายกรัฐมนตรีนะคะเห็นไหมแกโบกมือแกโบกมือ
ว่ามีคนบอกนะ พี่เขาดัก เออมี มี พี่คนนี้มีคนมาดักทางแล้วก็บอก
เพราะตอนแรกไม่มีใครสนใจ เลย ไม่มีใครสนใจ เลย เออ เออว่ะถ้าอย่างนั้น อืมลงจากเครื่องปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว
ดักทางให้ไปถ่ายรูป เออก็ถ่ายก็ถ่าย อะไรฮะ อ๋อเขาอยากถ่ายจริงเหรออ๋อโทษที ฮะ พี่ต้น เขาอยากถ่ายกัน
ค่ะ ตลอดทั้งวันนะคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สี่เที่ยวบินด้วยกันนะคะนะฮะ
ทั้งหมดแล้วเมื่อวานนี้ที่เข้ามาในภูเก็ตเนี่ยสักประมาณ สี่ห้าร้อย คน
เดินทางมาจากประเทศกาต้าอิสราเอลสหรัฐอารับอิมิเรตแล้วก็สิงคโปร์นะคะ
ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศทั้งหมด สี่ร้อย เที่ยวบิน
รวมนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนเดินทางมาท่องเที่ยว
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีการผ่านเงื่อนไขทั้งหมดนี่ค่ะตามหน้าจอแบบนี้นะคะ
ว่าฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วนะคะเป็นพาสปอร์ตวัคซีนนะคะ
พอมาถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตแล้วต้องตรวจโรคโควิด สิบเก้า ก่อน
ก่อนที่จะไปพักที่โรงแรมในจังหวัดภูเก็ตแล้วรอผลการยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าจึงสามารถท่องเที่ยวได้ตามอัธยาศัยนะคะ
เมื่อครบสิบสี่วันแล้วก็ต้องมีการตรวจโรคโควิดสิบเก้าซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเชิญค่ะจากจะเที่ยวไหนก็เที่ยวเลยตามสบายใจนะคะ

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็มีสองประเด็นที่คนเขาจับจ้อง
อ้าว ทำไมไปนั่งรวมตัวกินอาหารกับริมทะเลได้อะ

อีกอันหนึ่งคือตกลงท่านนายก

เป็นคลิปขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ท่านพักผ่อนอยู่ริมทะเลภูเก็ต

ระหว่างรอต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
ดูนะครับหลายคนก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแหละนะครับ

คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะฮะ
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก

สั่งห้ามประชาชนนั่งรับประทานอาหารในร้าน
สั่งห้ามประชาชนสังสรรค์รวมกลุ่ม
แต่ท่านกับพวกพ้องเนี่ยนะฮะนี่คือหนึ่งในความเห็นนะ
คือกลับไปนั่งชิวกินข้าวเป็นหมู่คณะนะครับ

แต่เมื่อดูคลิปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่าในสายตาประชาชน
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองอย่างเป็นธรรม
ให้กับท่านนายกกับคณะรัฐมนตรีเขาด้วย
คืออีกมุมหนึ่งก็มองว่าก็ภูเก็ตมันไม่ใช่แดงเข้มอะ
ไม่ได้มีคำสั่งห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้าน

ก็ท่านนายกกับคณะจะแวะบ้างพักผ่อนบ้างกินกาแฟบ้าง
มันจะเป็นอะไรเราจะไปยืนอยู่คนละมุมแล้วหรือยังไง

นอกจากนี้ยังมีประเด็นร้อนแรงทางโซเชียลมีเดียนะครับ
ช่วงที่ท่านนายกเนี่ยนะฮะคือ
กล่าวระหว่างการเป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจ
การท่องเที่ยวฮักไทยฮักภูเก็ต
คือตอนหนึ่งเนี่ยท่านนายกพูดแบบนี้บอกว่า
อยากจะให้ภูเก็ตเป็นปราสาท
พูดง่ายว่าเราก่อสร้างมาด้วยทราย
เราต้องเติมอิดหินปูนเข้าไป
วันนี้เราต้องทำให้ปราสาททรายแห่งนี้แข็งแกร่ง
คือท่านนายกเนี่ยระบุอีกว่า

ฟังเสียงท่านนายกหน่อยเมื่อกี้ผมอาจจะทำไม่เหมือน
ต้องทำให้ปราสาททรายแห่งนี้เป็น

หรือสถานการณ์อื่นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
เราต้องคิดไปถึงวันข้างหน้าด้วย

ความร่วมมือการบริหารได้ไหม

ก็มีคนเขาตั้งข้อสังเกตน้องปุ้ย

ลุงตู่ครับอาจจะมีเด็กยกมือขึ้นมา

เนี่ยสินะฮะแล้วเปรียบเทียบไปด้วยว่าปราสาททรายเนี่ย มันไม่มั่นคงนะ
ท่านนายกน่าจะทันคุณสุรศรีอิทธิกุลนะ ไม่เหลืออะไรเลย ว่าไงฮะ
ประสาททรายเพลง แหลกสลายลงไปกับตา พอแล้วเดี๋ยวโดน แหลกสลายจริง
เพราะหลายคนเมื่อวานนี้วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะว่าเดี๋ยวนะนายก

ถึงมีขั้นอิดหินปูนทรายอะไรด้วยเข้าใจแบบนั้นเลย
คืออย่างภูเก็ตเขาล้อมรอบไว้พื้นที่
ใช่ไหมคะเหมือนกระบะทรายให้มีพื้นที่จำกัด
แล้วก็ทดลองนำร่องว่าทำแบบนี้วิธีการแบบนี้กับภูเก็ต
จะเวิร์คไหมการท่องเที่ยวจะบูมไหมเนี่ย

พื้นที่อื่นจะได้ไม่มีปัญหาด้วยนึกออกไหมคะ

คือถ้าภูเก็ตแซนบล็อกได้ผลสำเร็จลุล่วงนะฮะ

ให้กับประเทศไทยในการเปิดประเทศในอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้า